ท่านผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับต้องเสียชีวิต
เพราะว่าถูกช้างเนี่ยกระทืบเอานะฮะเสียชีวิตอยู่ริมถนนเลยครับ
เมื่อคืนนี้ก็ไปกับเพื่อนไปนั่งดื่มเหล้าดื่มสุรากัน

ผู้ตายชื่อนายนพดลชูแสงอายุสี่สิบแปดปีนะครับ

ก็เสียชีวิตอยู่ที่ข้างถนนสายบ้านโรงเลื่อย

เป็นพื้นที่ที่เชื่อมต่อกับบ้านม่วงลาดเจริญ
ตะบนกระเบื้องอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินนะครับ
นี่ฮะผู้ตายนะครับ

ตรงจุดนี้เป็นก่อนถึงสะพานข้ามแม่น้ำมูลที่สร้างใหม่
สภาพกระโหลกศีรษะแตกนะครับ
คือเศษมันสมองนี่เกลื่อนถนนเลยนะครับ
กางเกงยีนแล้วก็เสื้อยืด
ก็ฉีกขาดออกมาเปื้อนดินตกอยู่นะ
ส่วนสภาพของผู้ตายก็เหลือแค่กางเกงชั้นในตัวเดียวนะครับ
เพื่อนที่ไปด้วยกันชื่อว่านายออสอิ่มสำราญอายุสี่สิบเอ็ด
คือรอดชีวิตแต่ก็ตกใจกันนะครับ
บอกว่าตอนที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้เนี่ย
นั่งดื่มสุรากันอยู่แล้วก็เห็นช้างเดินมา
ตอนนั้นก็สะกิดเพื่อนแล้ว แล้วเป็นยังไงต่อท่านฟังนะครับ
พยายามสื่อสารกับสร้าง ไอ้ลูกหลานมาขออยู่อาศัยจังซั่นนะ เพิ่นพยายามบอกกับสร้าง ตามที่ได้ยินเพิ่นบอกว่า สร้างมันสิบ่ฮู้เรื่องหรอก แม่นลงน้ำเลย ครับบ่กล้าขึ้นบ่กล้าขึ้นถนนเลย แม่น ว่า พี่วิ่งหนีลงน้ำเลย ตรงแม่น้ำมูลนะ คือช่วงนั้นวิ่งวิ่งหนีตายเลยหรือว่าไง ถ้าฟังจากนายออสนะฮะที่อยู่กับผู้ตายเมื่อคืนนี้
เราทำเป็นกราฟิกจำลองภาพเหตุการณ์แบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อคืนนี้ในออสนะตั้งแต่ค่ำเลย
ชวนนายนพดลผู้ตาย ขี่รถมานั่งดื่มเหล้ากันนะครับ
ก็เป็นการดื่มเหล้าแกล้มก้อยปลา
ถึงเที่ยงคืนนี้ฝนตกก็เลยไปหักกิ่งไม้ใบไม้เอามารองนั่งต่อนะครับ
ทีนี้เหลือไปเห็นแล้วว่ามีช้างเดินมาทางด้านหลังมาเชือกหนึ่งนะครับ
แล้วมาประชิดตัวของนายนพดลด้วย ใช้งวงสะกิด
แล้วก็ใช้เท้า เตะเข้ามาที่ตัว เหมือนกับแตะเตะยังไม่ถึงขั้นเตะเลยนะครับ
ตอนนั้นนายออสบอกว่านายนพดลเนี่ยก็ยกมือไหว้ช้างท่วมหัวเลย
แล้วก็พูดวิงวอนลักษณะขอชีวิตบอกว่าเออเนี่ยเขาก็แค่มานั่งเล่นกันแถวนี้นะ
ไม่ได้มาลบหลู่เจ้าที่เจ้าป่าอย่าทำอะไรเลยเพราะตอนนั้นประชิดตัวแล้วนะครับ
ออสบอกว่าส่วนตัวในออสเองเนี่ยเห็นแบบนี้รีบวิ่งหนีก่อนนะฮะ
วิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตหนีตายเลาะไปตามริมแม่น้ำมูล
แถวแถวนั้นเป็นริมถนนใกล้แม่น้ำมูลนะครับ ก็ไปแจ้งตำรวจนะ
ระหว่างนั้นคาดว่าที่วิ่งหนีไปแล้วไปแจ้งตำรวจเนี่ยนะครับ
เพื่อนคงถูกช้างเชือกนั้นทำร้ายเพราะดูจากสภาพศพแล้วคงถูกใช้งวงเนี่ยสะบัด
สะบัดนี่จนแบบโอ้โหคือเสื้อกางเกงนี่หลุดออกจากตัวหมดอะเหลือกางเกงชั้นในตัวเดียวอะ
แล้วสมองเนี่ยกระโหลกศีรษะนี่แบบแตกสมองนี่เกลื่อนกระจายไปหมดนะครับ
นี่ฮะ ช้างเชือกนี้นะครับหลังจากที่ไปสืบสวนสอบสวนกันแล้วเนี่ย
มีเจ้าของนะฮะเป็นช้างเลี้ยงนะครับท่านผู้ชมครับอ่า
ช้างที่ทำร้ายนายนพดลจนเสียชีวิตเจ้าของคือนายบุตรดาสาลางามอายุหกสิบเอ็ดปีเป็นชาวสุรินทร์
นายบุตรดาบอกว่าเขามีอาชีพเลี้ยงช้างนะครับมีช้างอยู่สามเชือกเป็นช้างพ่อแม่ลูกกัน
เย็นเมื่อวานนี้เอาช้างมาเลี้ยงอยู่แถวที่เกิดเหตุนั่นแหละ
ยืนยันว่าล่ามโซ่เอาไว้กับต้นไม้แล้ว นี่ฮะตอนที่ตำรวจไปไล่ตรวจสอบว่าช้างของใครนะครับ
นายบุตรดาบอกว่าเขาล่ามโซ่กับต้นไม้ไว้แล้วนะช้างเนี่ย พอตื่นมาตอนเช้าเอ้า
มารู้ข่าวว่าช้างเขาหลุดไปเชือกนึงไปทำร้ายคนจนตายก็ตกใจและเสียใจมาก
เนี่ยฮะแถวนี้ฮะเขาบอกเอาช้างมาเลี้ยงตั้งแต่เย็นเมื่อวานนี้แล้วล่ามโซ่ไว้แล้วช้างสามเชือกพ่อแม่ลูกนะ
ช้างที่ไปทำร้ายคนจนเสียชีวิต ชื่อว่าพลายคำมูลชื่อเล่นเจ้าดุย ช้างพลายเป็นช้างตัวผู้เพศผู้
แต่ว่าเจ้าดุ่ยเนี่ยเป็นช้างสีดอก็คือช้างเพศผู้แต่ว่างาเนี่ยไม่สมบูรณ์เขาเรียกว่าพลายสีดอนะช้างสีดอ
อายุสิบสามปีที่สำคัญก็คือพลายคำมูลหรือว่าเจ้าดุยมันกำลังตกมัน ต้องการผสมพันธุ์กำลังดุร้าย
แต่เขาก็ล่ามโซ่ไว้แล้วนะ พอเช้าออกมาเนี่ย หาไม่เจอไม่รู้ว่าพลายคำมูลหายไปไหนนะครับ
มาเห็นอีกทีนึงก็นู่นฮะ ไปหากินอาหารอยู่ริมแม่น้ำมูลห่างจากจุดเกิดเหตุที่ไปทำร้ายคนจนตายสามร้อยเมตร
ช้างพ่อแม่ลูกสามเชือกนี้ นายบุตรดาเจ้าของบอกว่าเพิ่งนำกลับมาจากพังงานะครับ
อีกไม่กี่วัน ศูนย์โฆษศาลอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ก็จะมานำทั้งสามเนี่ยไปเลี้ยงที่ศูนย์แล้ว
แต่ก็มาเกิดเหตุขึ้นซะก่อนนะครับตำรวจบอกว่าแม้ว่าจะไม่ใช่คุณที่ทำร้ายคนจนเสียชีวิต
แต่คุณในฐานะเจ้าของช้างต้องถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีนะครับ
ข้อหาก็คือกระทำการประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย หรือผู้ใดควบคุมสัตว์ดุร้ายปล่อยปละละเลย
ได้นำสัตว์นั้นเทียวไปโดยลำพังในประการที่อาจทำให้เป็นอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์
นี่ฮะมีข้อหานะครับ อย่าไปคิดว่าเราเลี้ยงเราผูกเราล่าม เรา ไม่ได้อยู่ด้วยช่วงนั้น
เขาไปทำร้ายอะไรใครแล้วเราไม่มีข้อหาถูกดำเนินคดีไม่ใช่นะครับ